ทุกผู้ชมครับวันนี้นะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งก็สืบเนื่องตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำนั่นแหละนะครับ
แต่ตำรวจเขาต้องขยายผลนะครับแล้วก็จับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวบุรีลำนะฮะ ใช้มีดกระหน่ำแทงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ
อ้างว่าโมโหที่เขามาหาว่าตัวเองเนี่ยเป็นอันทภาณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะครับที่ริมถนนซอยข้างโรงเรียนบ้านตะโก
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีลำนะครับ
มีดเล่มที่ใช้ก่อเหตุนะครับตำรวจได้รับแจ้งว่า
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตนี่เป็นภาพค่ำเมื่อวานนะฮะนายจักรพงศ์ปะสุขอายุยี่สิบแปดครับ
ถูกแทงเข้าตามลำตัวกับหน้าอกนะฮะแล้วหน้าอกเนี่ยตัดคั่วหัวใจนะครับ
แผลก็เสียชีวิตอยู่คาที่ พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไล่ไปนะครับ
จนกระทั่งไปจับคนร้ายได้นะฮะก็คือนายสันติคุณวงอายุ๒๕
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตะมนต์อีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติคนนี้ครับ
ที่ตำรวจรวบตัวไว้ได้หลังก่อเหตุเนี่ยไปนั่งกินเหล้าต่อที่บ้านเพื่อนนะ
หนีหายไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ยยังไปนั่งกินเหล้าต่อบ้านเพื่อนนะครับ
ของกลางก็คือมีดที่ใช้นี่ก็ยึดเอาไว้ได้ วันนี้ตำรวจไปตามจับตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่ควบคุมตัวไปนะฮะ นายสันติผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุ นั่งตั้งวงดื่มเหล้าอยู่บ้านเพื่อนอยู่กันหกเจ็ดคน
ระหว่างนั้นนายจักรพงศ์ผู้ตายเนี่ยมาพูดหาว่าเขาเนี่ยมีนิสัยเกเรเป็นอันทภาณ
ชอบหาเรื่องคนอื่นก็เลยไม่พอใจ อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
จากนั้นเนี่ยก็เลยเดินออกจากวงเล่าห่างไปสักสิบเมตรชวนกันไปสองคน บอกขอไปเคลียร์หน่อย
ทีนี้พอเมาแล้วก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง คือนายสันติผู้ต้องหาอ้างว่านายจักรพงศ์เนี่ยตะโกนด่าเขานะครับ
แล้วก็ตะโกนบอกมาว่าจะเอายังไงก็ได้ให้มันจบไป
ด้วยความโมโหก็เลยชักมีดพับที่พกติดตัวอยู่จ้วงแทงใส่ไปห้าครั้งนะครับ
จนนายจักรพงศ์เนี่ยล้มฟุบไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็เห็นว่าเลือดเนี่ยก็ท่วมเต็มตัวเลย
แต่ไม่รู้ว่าตาย ก็เลยกลับไปนั่งดื่มเหล้าต่อที่บ้านเพื่อนนี่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเขามีสิทธิชี้แจงแล้วนะครับต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
นี่บ้านที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่อะก่อนเกิดเหตุแล้วก็ชวนไปเคลียร์ข้างนอกแทงเขาแล้วก็ทิ้งเขาไว้บอกไม่คิดว่าตาย แม่ อืม
แต่เจ็บก็ต้องช่วยเขานะ นะกลับมานั่งกินเหล้าต่อแต่ว่าเขาตายแล้วฮะตำรวจก็ตามมารวบตัวไป
คือผู้ต้องหาเนี่ยนายสันติเนี่ยบอกว่า พอมานั่งกินเหล้าต่อหลังจากแทงเขาแล้วเนี่ย
น้องชายโทรศัพท์มาบอกว่านายจักรพงศ์ที่ถูกแทงอะตายแล้วนะ ตำรวจกำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
สักพักเนี่ยตำรวจก็มาฮะแล้วก็จับได้คาวงเล่าอะครับ
เขาว่ายังไงเขาว่าผ่านผ่านฝากต่อหน้าเรานี่นะ ครับก็นั่งอยู่ด้วยกันกินเหล้าด้วยกัน กินเหล้าด้วยกันนี่ อืม ก็เลยทำไงต่อกันนี่ ก็เลยพามาข้างนอกเขาก็มาด้วย เดี๋ยวผมไม่พอใจผม พาออกไปข้างนอก ครับ เขาบอกว่าทำไงก็ได้มันจบๆไป เขาเขาโพนพูดพูดไอ้โคกนะ
ส่วนศพของนายจักรพงศ์นะครับทุกผู้ชมครับญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านตะโกนะครับ
ก็แน่นอนแล้วครับว่าก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของคนในครอบครัวนะฮะ
พี่สาวเนี่ยบอกว่านายจักรพงศ์เนี่ยเป็นน้องคนสุดท้อง
เป็นคนคอยดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลยายทำงานร้านขายวัสดุก่อสร้าง
นี่ฮะ ญาติพี่น้องก็นั่งร้องไห้กันนี่พี่สาวนะฮะร้องไห้ บอกว่าเขาเนี่ยทุกเช้าก่อนไปทำงานร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย
ต้องเตรียมอาหารให้แม่กับยายก่อนถึงจะไปทำงานนะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้กับพี่สาวของนายจักรพงศ์ฟังบอกว่านายจักรพงศ์เนี่ย ไม่ได้ไปกล่าวหาไม่ได้ไปต่อว่าอะไรเลยนะ
แค่ไปบอกนายสันติลักษณะเหมือนกับพี่สอนน้องดีบอกเอออย่าไปเกเรนักอะไรประมาณอย่างนี้
แค่นั้นแหละนายสันติโมโหโกรธแล้วก็เรียกนายจักรพงศ์เนี่ยให้ไปเคลียร์ข้างนอก แล้วก็แทงเขาจนตายเลย
นี่ครับระหว่างคุยกันเนี่ยนะฮะโอ้โห มีชาวบ้านเอาปลาส้มมา ส่งให้กับ พี่สาวของนายจักรพงศ์ถุงหนึ่ง
นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนที่ผู้สื่อข่าวเรานั่งสัมภาษณ์อยู่อะ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย จักรพงศ์เนี่ยเขาสั่งซื้อเอาไว้เมื่อวานนี้ ค่ะ
สั่งซื้อเอาไว้ยังไงรู้ไหมคุณเขียนมาสอน บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ กินเป็นกับข้าว โอ้โหเนี่ยฮะ ยังกลับไม่ถึงบ้านเลยฮะปลาส้มยังไม่ได้มาให้แม่เลย ค่ะ
วันนี้ที่เขาสั่งซื้อเอาไว้เจ้าของปลาส้มเขาเลยเอามาให้นะครับ มีอดีตกำนันตำบลอีสานเขตนะครับเป็นพ่อของนายจักรพงศ์นะฮะ ชื่อว่านายยศพัฒน์ อายุหกสิบสามปีแล้วนะครับนี่ฮะคุณพ่อครับเป็นอดีตกำนันนะฮะ ที่คุยกับผู้สื่อข่าวเรานะครับบอกว่าการกระทำของนายสันติผู้ต้องหาเนี่ยถือว่าจงใจฆ่าลูกชายนะครับเพราะผลจากการชนะสูตรของแพทย์พบว่าลูกชาย
ถูกแทงถึงห้าแผล แล้วแต่ละแผลที่เข้าไปเนี่ยจุดสำคัญทั้งนั้นมีตัดขั้วหัวใจด้วยถือว่าพฤติกรรมโหดเหี้ยมมากๆทั้งๆที่เป็นคนบ้านเดียวกัน
คือ จงใจ ให้ตายเลยครับ ถือถือว่าโหดเหี้ยมไหมครับอย่างนี้ โหดเหี้ยมครับโหดเหี้ยมมากๆ
ถ้าทางผู้ต้องหาน่ะมาขอเข้ามาศพคุณพ่อจะว่ายังไง
ก็ ผมก็ให้อภัยเขา
ก็ อย่างผมก็ให้อภัยถ้าเขามาขอขมาเนาะ
แต่อีกใจลึก ผมก็อยากให้เขาไปเหมือนเขาเหมือนกัน
ให้ตกตายไปตามกัน
สันติคุณวงผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้
ถูกแจ้งสองข้อหานักนะฮะฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนี่ครับผู้ต้องหานะฮะถูกจับได้เรียบร้อยนะครับ